ไทยรัฐจอบประเด็นวันนี้เรามีการก่อเหตุของมิจฉาชีพในหลายรูปแบบมาเตือนภัยกันนะครับ
โดยที่จังหวัดเชียงใหม่ครับมีชายคนหนึ่งที่นุ่งห่มจีวรคล้ายกับพระสงฆ์นะครับ
หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าแอบเข้าไปขโมยเงินบริจาคที่วัดแห่งหนึ่ง
ได้เงินสดไปกว่า สองแสน บาท ติดตามพร้อมกับหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดภายในกุฏิวัดอรัญญาวาสหรือ
ได้เงินสดไปกว่าสองแสนบาทติดตามพร้อมกับหลายรายการที่เกิดขโมยเงินบริจาคที่วัดแห่งหนึ่ง
บันทึกภาพชายนุ่งห่มจีวรคล้ายกับพระสงฆ์เดิน
ไปมาหน้าห้องพักบนกุฏิเพื่อสำรวจดูว่ามีห้องใด ลืมล็อกกุญ
และเปิดประตูเข้าไปในห้อง กวาดเอาทรัพย์สินใส่ถุงสะพายสีส้มออกมา

แต่เมื่อเห็นญาติโยมเข้ามาทำบุญที่วัดก็ทำทียืนคุยโทรศัพท์เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เมื่อสบโอกาสจึงเดินกลับมาหยิบถุงดังกล่าวแล้วหลบหนีไป
หลังเกิดเหตุพระครูอาชวปรีชาเจ้าอาวาสวัดบ้านปงและเจ้าคณะตำบลบ้านปง

เช้าวันนี้มีคนร้ายเข้าไปขโมยเงินบริจาคของวัดที่เก็บไว้ภายในกุฏิ
แต่เมื่อเปิดกล้องวงจรปิดดูจึงเห็นพฤติการของคนร้ายทั้งหมด
คาดว่าคนร้ายอาศัยจังหวะที่วัดมีการจัดงานสะดอกเคราะห์
เพื่อรวบรวมเงินบริจาคไปก่อสร้างพระธาตุศรีเมืองปงเข้ามาก่อเหตุ
โดยนำกุญแจที่ห้อยไว้หน้ากุฏิไขเข้าไปในห้อง
กวาดเงินไปได้ประมาณ สองแสนกว่าบาท
ริมถนนสายอินโดจีนตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
บันทึกภาพรถกระบะสีขาวติดหลังคาท้ายกระบะเข้ามาเติมน้ำมันภายในปั๊ม
ซึ่งคนขับบอกกับพนักงานว่าเติมน้ำมันเต็มถัง
แต่หลังเติมเสร็จคนขับกลับเร่งเครื่องออกจากปั๊มไปอย่างรวดเร็ว
โดยที่ยังไม่ได้จ่ายเงินค่าน้ำมันแม้แต่บาทเดียว สร้างความตกตะลึงให้กับพนักงานเป็นอย่างมาก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา
นายเชิดชายงยุทธ์อายุ สามสิบเอ็ด ปี ผู้จัดการปั๊มน้ำมันแห่งนี้ระบุว่า
คนขับรถเป็นชายอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี ซึ่งก่อนเติมน้ำมันได้ลดกระจกลงเพียงเล็กน้อย
และบอกกับพนักงานว่าให้เติมน้ำมันดีเซลเต็มถัง ซึ่งเป็นเงินจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท
แต่จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่าไม่สามารถจับภาพหมายเลขทะเบียนรถเอาไว้ได้
หลังเกิดเหตุผู้จัดการปั๊มน้ำมันนำหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดเข้าแจ้งความไว้แล้วที่สภ.หนองขาม
เพื่อติดตามตัวคนขับรถกระบะมาดำเนินคดี พร้อมกับฝากถึงคนขับรถกระบะว่าไม่ควรทำแบบนี้
เพราะภาระจะไปตกกับพนักงานของปั๊มที่ต้องจ่ายค่าน้ำมัน
ทน